เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันมีคลิปข่าวออกมาคลิปหนึ่งนะครับ
เหมือนว่าคนงานอยู่บนกองทุเรียนเนี่ย
กำลังเอาลูกทุเรียนไปชุบในน้ำสีเหลือง

คนก็แชร์กันโอ้โหน้ำอะไรเป็นสารเคมีหรือเปล่า

แล้วก็มีนักวิชาการบอกว่านั่นคือการชุบขมิ้น

ซึ่งจริงก็ไม่อันตรายแต่เพื่อให้สีมันเหลืองนะครับ
แล้วก็เป็นการปิดบาดแผลตรงหัวคั่วมันเพื่อการส่งออก

จีนเขาเห็นว่าลูกสีเหลืองสวยงามน่ากินนะครับ
ปรากฏว่าเรื่องนี้บ้านเราก็เป็นกระแส

โดยกรมวิชาการเกษตรเขาก็เร่งควบคุมมาตรฐานการส่งออกนี่นะคะ
ทางด้านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงคัดบรรจุ
หรือล้งทุเรียนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เพื่อกำชับเรื่องคุณภาพทุเรียนส่งออก
หลังจากที่พบว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย
มีปัญหาการลักลอบส่งทุเรียนอ่อนที่มีจำนวนแป้งต่ำกว่ามาตรฐาน
ที่กำหนดให้ทุเรียนหมอนทองมีแป้งไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบสอง
ส่วนทุเรียนชะนีและพวงมณีไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบเนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันก็กำชับห้ามใช้สารกันเชื้อราเกินค่าที่กำหนด
ห้ามใช้สีสังเคราะห์และสีธรรมชาติกับผักผลไม้สด
โดยเฉพาะเรื่องการนำทุเรียนไปชุบขมิ้นก่อนส่งออกนี่แหละค่ะ
ถ้าหากว่าตรวจพบว่ามีการใช้สารอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น
กรมวิชาการเกษตรก็จะไม่ออกใบรับรองการส่งออกให้ค่ะ
ทุเรียนต้องไม่มี สารเจือปนอื่น
ที่ไปทำให้สภาพของทุเรียนเนี่ยผิดไปจากสภาพธรรมชาตินะครับ

แล้วเราก็แจ้งให้ทางโรงคัดบรรจุได้ทราบนะครับ
โรงคัดบรรจุที่มีการทำทุเรียนคุณภาพส่งออกให้กับประเทศปลายทาง
โดยเฉพาะจีนเนี่ย หลายโรงนะครับ

ในการทำทุเรียนส่งออกไปจีนเนี่ย
ไม่จำเป็นว่าจำเป็นที่จะต้องไปไปใช้ สารตัวนั้นนะครับ
เพราะว่าเนื่องจากในเงื่อนไข ที่เราตกลงว่าทางจีนนะครับ
รวมถึงตลาดในจีนส่วนใหญ่
จากการส่งออกของล้งและผู้ส่งออกส่วนใหญ่เนี่ย
ก็ไม่ปรากฏว่ามีข้อมูลที่ชัดเจนว่า
ตลาดเนี่ยต้องการสินค้าที่มีการชุบสาร
คือกรมวิชาการเกษตรจะสร้างมาตรฐานผลไม้ส่งออกของไทย

ห้ามมีศัตรูปนเปื้อนไปกับผลผลิต
ถ้าหากลงใดปฏิบัติผิดเงื่อนไขสามครั้ง
จะถูกยกเลิกทะเบียนลงส่งออกทันทีนะคะ
แต่ถ้าหากว่าล้งมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่า
คู่ค้าต้องการให้มีการชุบขมิ้น
ก็ให้มาทำข้อตกลงกับกรมวิชาการเกษตร
เพื่อขออนุญาตเป็นกรณีไป